แต่ว่าคุณผู้ชมอย่างที่คุณบอกไปทุกอาชีพมีทั้งคนดีและคนไม่ดี
แต่อย่าลืมว่าแท็กซี่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศนะคะ
เพราะว่าเป็นอาชีพแรกเลยนะคะที่นักท่องเที่ยวพอเดินทางมาประเทศไทยปุ๊บ
ต้องเจอ อย่างที่ดอนเมืองอย่างที่สุวรรณภูมิเนี่ยใช่ค่ะ

ถ้าเกิดว่าปลาเน่าตัวเดียวมันเหม็นทั้งเข่งเลยนะ
อย่าลืมนะคะคนทำไม่ดีคนเดียวเนี่ยนู่นไปไกลถึงต่างประเทศค่ะ
ล่าสุดเกิดกรณีอีกแล้วนะคะ
เป็นกรณีที่พิธีกรชื่อดังของชาวเกาหลีใต้ค่ะมีการโพสต์แฉแท็กซี่ไทยนะคะ
คือพยายามที่จะคิดราคาเหมาจ่ายไม่ยอมกดข้ามแท็กซี่มิเตอร์ ค่ะ
พยายามต่อรองกับพิธีกรชื่อดังคนนี้นะคะ
จนกระทั่งเป็นข่าวเป็นคราวสุดท้ายเนี่ยพอเขาไม่ยอมจ่าย
ไปเอาไม้ค่ะคุณผู้ชมไล่ฟาดเขา

แล้วเขาลงจากเครื่องมารวมถึงเขาจะไปท่องเที่ยวต่าง
เขาก็จะต้องอาศัยรถแท็กซี่แล้วเขามาเจอแบบนี้

นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เมื่อกี้เห็นภาพชัดเลยไหมผู้ชายคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
กรมการขนส่งทางบกดูข่าวเราอยู่
เจ้าหน้าที่ดูข่าวเราอยู่นะคะ

ท่านติดตามตัวมาสอบปากคำมาพูดคุยหน่อยนะคะ

นี่คือชมหน้าค่าตาแท็กซี่คันที่เกิดเหตุนะคะ
เหตุการณ์ดังกล่าวถูกนำมาเผยแพร่ผ่านทางวีดีโอจากอินสตราแกรม
ของนายคิมอุริซึ่งเป็นพิธีกรรายการทีวี
ชื่อดังของเกาหลีใต้คนติดตามหลักแสนคนนะคะ
ที่ฉันเข้าไปดูล่าสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน คน
นี่คือภาพนิ่งที่มันเกิดขึ้นนะช่วงที่เขาลงมาจากรถ
แล้วก็เอาไม้ไล่ฟาดพิธีกรชื่อดังชาวเกาหลีใต้นะคุณผู้ชม
พิธีกรชื่อดังก็คือนายคิมอุริเนี่ยพยายามเล่าให้ฟังบอกว่า เอ่อเนี่ย
มันเป็นคลิปวิดีโอที่เขานำมาเผยแพร่
แล้วก็เป็นภาพของโชเฟอร์รถแท็กซี่นะคะถือไม้ไล่ตี
ส่วนนี้ค่ะหลังจากที่เกิดเหตุกลับมานอนที่ห้องให้สบายใจ
พอสบายใจเสร็จปุ๊บไลฟ์สดทางอินสตาแกรมมาค่ะ
เรื่องราวมีอยู่ว่าคิมอุริเนี่ยเล่าแบบนี้นะคะ
บอกว่าเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย
และได้มีการเรียกใช้บริการรถแท็กซี่สีชมพู
คุณผู้ชมป้ายหมายเลขทะเบียน
ททหาร หอหีบ แปดสามเก้าเจ็ด กรุงเทพมหานคร
แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมตอนแรกที่ขึ้นไป
คิมบุรีเขาบอกว่าไม่ได้มีการกดมิเตอร์
และเขาเองก็ไม่ได้สังเกตพอไปสักพักเนี่ยนะ
พอไปสักพักนะคุณผู้ชม ปรากฏว่า
เขาก็ถามพยายามถามว่าอ้าวทำไมไม่กดค่าแท็กซี่มิเตอร์อะ
เตอร์ถูกไหมคะ พอสองร้อย ไม่ให้อะคนขับรถแท็กซี่บอกงั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วกันพยายามที่จะต่อรองเพื่อให้คิมูริกับเพื่อนเนี่ยอ่าอ่าใช่ ใช่
จ่ายค่ารถโดยสารในราคาเหมาจ่าย
พอเขาไม่ยอมจ่ายเนี่ยนะคะ
คนขับรถแท็กซี่เขาขับพาวนเลยค่ะทีนี้
พาวนพาวนสุดท้ายตกลงกันไม่ลงตัว
ชาว เกาหลีก็คือพิธีกรชื่อดังเนี่ยนะ
สุดท้ายไม่ยอมจ่ายนะแล้วก็พยายามที่จะขอลง
พอขอลงปุ๊บโชเฟอร์แท็กซี่ค่ะลงจากรถเลย
หยิบไม้ไล่ฟาดแบบนี้นะคะ
คิมูริได้มีการโพสต์เรื่องราวพร้อมกับเตือนเห็นไหม

เตือนเพื่อนเกาหลีที่จะมาเที่ยวประเทศไทย
บอกให้ระมัดระวังในการที่จะมาเที่ยวประเทศไทย
เพราะคลิปดังกล่าวเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
มีคนเข้าไปคอมเมนต์มีคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์

เพราะว่ามีคนไปฟอลโลเขาเนี่ยยอดฟอลโลหลักแสนคนนะคะ
ทีนี้เนี่ยคนฟอลโลหลักแสนคนมันไม่ใช่แค่นั้น
คนบอกต่อปากต่อปากต่อปากต่อปาก

ล่าสุดนะคะกรมการขนส่งทางบกตอนนี้
บอกว่ากำลังอยู่ระหว่างการติดตามตัว
เป็นผู้ได้รับใบอนุญาตขับรถทุกประเภทชนิดที่สอง
เดี๋ยวจะเรียกคุณสุรชาติมาชี้แจ
เรื่องของข้อเท็จจริงในวันพรุ่งนี้นะคะ เบื้องต้นพฤติกรรมที่เขาทำออกไปแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นความผิดคือตามพรบรถยนต์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ฐานไม่ส่งผู้โดยสารตามสถานที่ที่ตกลงกันไว้
ตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ส่วนอีกฐานความผิดก็คือแสดงกรียาวาจาไม่สุภาพ
อันนี้เป็นความผิดตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ซึ่งกรมการขนส่งทางบกบอกว่า
จะดำเนินการลงโทษตามกฎหมายสูงสุดทุกกรณี
แล้วก็เดี๋ยวจะรายงานผลให้กับพวกเราได้ทราบนะคะว่าเรียกนายสุรชาติคนนี้

พิธีกรคนนี้เนี่ยยอดผู้ติดตามเขาก็เยอะด้วย
ใช่ค่ะ ปกติเวลาเราไปเที่ยวประเทศไหน
เราจะหาที่ที่ควรจะไปเขาก็จะมีคนแนะนำ
แต่ทีนี้ถ้าชาวเกาหลีเขาจะมาเที่ยวประเทศไทย
เขาก็ต้องมีการเตือนกันเลยระวังแท็กซี่
แล้วตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าไฮซีซั่นของประเทศไทยด้วยนะครับ
ภาพเนี่ยแล้วก็คลิปเนี่ยมันมาออกตอนนี้เนี่ย
มันทำร้ายมากเลยค่ะทำร้ายมากเลยค่ะ
แท็กซี่คนอื่นนะคะช่วยกันนะคะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในการท่องเที่ยวของเราด้วยนะคะ